พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
อย่างที่คุณคุปตนันเองก็บอกไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

ใช่เมื่อวานนี้ดิฉันไปที่หาดใหญ่

แต่ต้องบอกว่าเวลาทำงานทำกิจกรรมอะไร

ช่วงงานเนี่ยฝนหยุดเลยพองานเสร็จปุ๊บฝนมา

คือช่วงนี้ที่ใต้เนี่ยเจอฝนหนักมากนะคะ
หลายพื้นที่อย่างนครศรีธรรมราชเนี่ย
ตอนนี้น่าเป็นห่วงเลยเพราะว่าน้ำท่วมไปสิบแปดอำเภอแล้วค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะได้เห็นแล้วเป็นคลิป
คือเป็นคลิปน้ำป่าที่ไหลบ่ามาแรงมาก
หลายคนเห็นก็ตกใจแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้

พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่
หมู่บ้านคีรีวงที่นครศรีธรรมราชกันก่อนเลย

นี่ค่ะคือคลิปที่ว่าคือมันไหลแรงซะจนแบบ
เราอยู่ไกลยังอดเป็นห่วงไม่ได้จริงว่าแรงขนาด นี้ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับคนในพื้นที่บ้างหรือเปล่านะคะ
เป็นน้ำป่าจากเทือกเขาหลวงที่ไหลบ่าลงมา
ผ่านบริเวณหนานหินท่าหา

หมู่บ้านคีรีวงในตำบลกำโลน
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

น้ำป่าเนี่ยเวลาจะบดจะมาก็มาเลย

แล้วมาเร็วแบบแรงมากนะคะ
ลักษณะก็อย่างที่เห็นนะขุ่นเป็นสีน้ำตาลอมแดงเลย

สลับกับเสียงดังคล้ายกับระเบิดค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเสียงของก้อนหินขนาดใหญ่
ถูกกระแสน้ำป่าพัดลงมาสู่ด้านล่างด้วย
คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยพนักงานร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกระแสน้ำป่าที่ไหลบ่าลงมาเนี่ย

ถ้าเทียบจากระดับความสูงของร้านอาหารจุดที่ถ่ายคลิปแล้วเนี่ยนะคะ
สูงจากพื้นล่างประมาณหกเมตรนะ
คือความน่ากลัวของน้ำป่าครั้งนี้เนี่ย
เขาบอกเลยว่ามันไม่ต่างจากซึนามิที่เคยเกิดในทะเลอันดามันเลย
ความแรงความสูงความเร็วและความฉับพลันกระทันหัน
คุณผู้ชมไปดูที่อำเภอศรีชนกันหน่อยค่ะ
กำลังทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็เข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ครอบครัวในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านน้ำร้อนตำบลสี่ขีด
ซึ่งเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาเขาเดือดร้อนเพราะว่าเนี่ยค่ะสะพานขาดเขาไปไหนไม่ได้
เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเลยค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็ช่วยกันสร้างสะพานลิง
สำเร็จแล้วนะคะก็สามารถใช้ข้ามคลองเนี่ยค่ะใช้ได้ชั่วคราวไปก่อน
ส่วนทางด้านของพลตรีอาคมพงพรมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
ก็นำกำลังพลนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัย
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนะคะ
ทางเข้าเนี่ยถูกตัดขาดเลยก็ต้องใช้เรือเท่านั้นแหละค่ะ
ที่จะเป็นภาษณะในการสัญจรได้
บางครอบครัวเองก็ต้องอบพยพออกมาอาศัยอยู่ริมถนนเป็นการชั่วคราวแล้วนะคะ
ส่วนในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็เร่งระดมกำลังกันออกให้การช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนแล้ว
ภาพรวมตอนนี้สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคุณผู้ชม
พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักเนี่ยมีสิบแปดอำเภอแล้ว
แล้วก็มีชาวบ้านเดือดร้อนมากกว่า สองแสนสามหมื่น คนแล้วค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติ สิบสี่ อำเภอนะคะ
โดยในเขตเทศบาลตำบลตลาดชายามีน้ำท่วมขังบนถนนสูงครึ่งเมตร
ทำให้รถเล็กสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก
ส่วนในอำเภอกเกาะสมุยบริเวณถนนเลียบชายหาดเฉวง
ซึ่งเป็นพื้นที่ใจกลางย่านธุรกิจน้ำท่วมครึ่งเมตรได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลโดยด่วน
ส่วนคลื่นลมในทะเลก็ยังคงรุนแรงค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณชายหาดเฉวงมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ซึ่งทางผู้ประกอบการโรงแรมต้องปักธงสีแดงเอาไว้ตลอดแนวชายหาด
เพื่อเตือนนักท่องเที่ยวไม่ให้ลงเล่นน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวนะคะ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันบ้างนะคะ ที่เขตเทศบาลตำบลลำภูราในอำเภอห้วยยอด
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะทั้งบ้านเรือนแล้วก็ร้านค้าในตลาดลำพูรา
ถูกน้ำไหลทะลักเข้าท่วมสูงเกือบครึ่งเมตร
หลังจากที่มีฝนติดตกหนักติดต่อกันสี่วันสามคืนเลยนะคะ
ส่วนที่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่ศูนย์สาม ช่วงตรังทุ่งสง ก็มีน้ำท่วมสูง สี่สิบ เซนติเมตร
ตำรวจภูทรคลองเต็งและเจ้าหน้าที่แขวงการทางตรังก็ต้องคอยอำนวยความสะดวก
บอกเส้นทางแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนให้เลี่ยงไปใช้ถนนอีกเส้นหนึ่งค่ะ
เมืองต้นทางจังหวัดก็ได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมห้าอำเภอแล้ว
คือที่อำเภอห้วยยอด รัศดา วังวิเศษ นายง แล้วก็อำเภอเมืองค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีค่ะน้ำป่าไหลหลากเข้าทั่วหมู่บ้านพอเหมาะตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรี
มีบ้านเรือนจมน้ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หลังนะคะ รวมถึงมัสยิดและพื้นที่ทางการเกษตรด้วย
ระดับน้ำสูงกว่าหนึ่งเมตรค่ะขณะที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านทุกสายไม่สามารถใช้การได้
ชาวบ้านเขาต้องใช้เรือสำหรับการเดินทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านนะคะ